พูดถึงเรื่องของโทรคมนาคมแล้วนะ

ที่เพิ่งจะปิดการประมูลไปเมื่อไม่กี่นาทีนี้ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
แต่ถ้าพูดถึงคลื่นอื่นแล้วยังคงมีอีกหลายคลื่นในประเทศไทยนะคะ
ที่ยังรอที่จะถูกเปิดใช้งาน
ซึ่งแน่นอนว่าหากในอนาคตมีการเปิดประมูลอีก
เชื่อว่าน่าจะมีผู้เล่นรายอื่นที่ตั้งใจที่จะลงแข่งขัน
เพื่อประมูลคลื่นความถี่นี้ไปใช้ในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมค่ะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยกันเลยค่ะ
คลื่นความถี่ในประเทศไทยมีหลายคลื่น
แต่ที่สามารถนำมาประมูลใช้งานด้านโทรคมนาคมได้

สิ้นสุดสัญญาสัมปทานในปี สองพันห้าร้อย
จะหมดสัญญาสัมปทานในปี สองพันห้า
กรมประชาสัมพันธ์และอสมทถือครองอยู่
โดยกสทชอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะนำมาเปิดประมูลหรือไม่
ผู้อำนวยการสำนักวิชาการและจัดสรรทรัพยากรโทรคมนาคม กสทช อธิบายว่า
คลื่นความถี่แต่ละคลื่นมีคุณสมบัติกับการใช้งานที่ใกล้เคียงกัน
ช่วยเสริมการใช้งานคลื่นเดิมที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น

เราพยายามที่จะทำเรื่อง สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะครับ อีกประมาณร้อยกว่าเมกนะครับ
ตัวนี้ก็จะพยายามที่เจรจาเพื่อเอาพืชมาประมูล
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเจ็ดร้อย
คลื่นมันจะเหลือพอเหลือปุ๊บเนี่ยเราก็จะนำมาประมูลได้
สทชเชื่อว่าหากนำคลื่นที่เหลือออกมาประมูลจะได้รับความสนใจ
เพราะความต้องการใช้งานในตลาดยังคงมีสูง
ทำให้ทิศทางการแข่งขันของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมดุเดือดมากขึ้น
หากใครประมูลได้ไปก็ถือเป็นหนึ่งก้าวที่ชิงความได้เปรียบ
ขณะที่ผู้บริโภคก็จะได้ใช้บริการที่ดีขึ้นแต่ราคาถูกลง กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน